วันนี้วงการเพลงไทยต้องพบกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะครับ
หลังจากเจ้าของสมยานามนักร้องเสียงขยี้แพร่บนฟองเบียร์สุเทพวงกำแหง
ครูเพลงลูกกรุงชื่อดังได้เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยวัย แปดสิบหก ปีจากโรคชรา

สุเทพวงศ์กำแหงศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงไทยสากลขับร้อง

ได้เสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคชราภายในบ้านพักส่วนตัวย่านวัฒนากรุงเทพ
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของคนในครอบครัว
เพราะก่อนหน้านี้ไม่มีอาการหรือสัญญาณใด
ที่จะบ่งบอกว่าศิลปินแห่งชาติท่านนี้จะจากไปอย่างกระทันหัน
พอเข้าไปแล้วพี่ก็ กราบศพคุณสุเทพ
พี่บอกว่าพูดกับเขา
เพราะตอนเขายังไม่ไปแล้วก็ไม่ได้คิดว่าไม่ได้สั่งเสียไม่ได้พูดอะไรกันเลย
คุณป้ากำลังใจดีค่ะคุณป้าเป็นคนอดทน
แล้วก็เข้าใจชีวิตคน
แต่พอมาคุณสุเทพที่ที่จะไปวันเมื่อคืนเมื่อเช้าเราไม่คิดเลยเพราะยังพูดกันอยู่อะค่ะ
อาการของท่านเนี่ยอาจจะไปอย่างที่เขาบอกก็ได้
แต่ว่าท่านยังขยับเนื้อขยับตัวได้
พี่ก็พูดไป ตลอดไป
บอกว่าแม่พ่อยังอยู่ห้องนี้แหละยังไม่ไปไหนหรอกวันนี้

ก็คิดว่าคืนนี้จะมานอนตรงนี้ เพียงคำเดียวที่พร
สุเทพวงศ์กำแหงได้รับสมญานามว่านักร้องเสียงขยี้แพรบนฟองเบียร์

มีท่วงทำนองและลีลาการร้องที่สื่ออารมณ์ของบทเพลง
เป็นที่ตรึงใจของผู้ฟัง
เป็นนักร้องเพลงลูกกรุงสุดอมตะแห่งยุค
มีบทเพลงโด่งดังติดหูมากมาย
อาทิ รักคุณเข้าแล้ว
จงรัก เพียงคำเดียว เย้ยฟ้าท้าดิน เป็นต้น
นอกจากนี้ยังมีผลงานการแสดงมาแล้วทั้งภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ด้วย
ตลอดสี่ทศวรรษสุเทพวงศ์กำแหงได้รับรางวัลมาแล้วมากมาย
โดยเป็นนักร้องคนแรกที่ได้รับพระราชทานรางวัลแผ่นเสียงทองคำไม่น้อยกว่า ห้า ครั้ง
รางวัลเสาอากาศทองคำในฐานะนักร้องยอดเยี่ยมสองครั้ง
และรางวัลสูงสุดแห่งการเป็นศิลปิน
คือรางวัลศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง เพลงไทยสากลขับร้อง ประจำปีพุทธศักราช สองพัน
จากไปอย่างไม่มีวันกลับของท่านจึงนับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการเพลง
แต่คุณอุปการณ์และบทเพลงทรงคุณค่าจะยังคงอยู่ในหัวใจแฟนเพลงตราบนานเท่านาน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใคร เมื่อในอดี
และไม่ต้องถามว่าอดีต ฉันเคยรักใคร